ยังอยู่กับสถานการณ์โควิดนะฮะโควิดชีวิตต้องสู้ไปดูพี่สองแถว
แถวที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาโควิดก็กลัวแต่กลัวอดมากกว่าครับ
ดังนั้นเลยต้องทำมาหากินกันต่อไปทำยังไง
เอาป้ายมาตั้งไว้ นี่คล้ายๆเราเนี่ยเรามีป้ายกั้นใช่ไหม กั้นป้องกันโควิด ลักษณะเดียวกัน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผู้โดยสารจะขึ้นรถคันนี้ได้ก็ต้องมีการนั่งขั้นขั้นขั้น

เป็นฉากอยู่ในสองแถวรถคันนี้
เดิมทีเดิมทีนะเดิมทีถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดนั่งติดกันสักหน่อย
นั่งได้ไม่เกินสี่คนห้าคนหรือเอานะอัดหน่อยก็หกคนเห็นจะได้
งานนี้ไปไปมาพี่กิติบอกว่าผมเนี่ยคนรถคันแรกนะ
ผมเป็นรถคันแรกของภูเก็ตเลยนะ
หาดใหญ่ของภูเก็ตที่ติดตั้งป้ายแบบนี้
เพราะโควิดชีวิตต้องสู้ต่อฟังพี่กิติฮะ ระยะห่างมันก็ดีคือว่าที่ แถวละห้าคนคือผมกลับไปหนึ่งก็
ดี ครับ ถ้ามากกว่านั้นคือเดี๋ยวกลัวคนนั่งมันจะติด กันมากขึ้นเนี่ย ครับ รายได้ลดลงไป
ลงมาเยอะครับผม แต่ว่าก็ไม่เป็นไรไหมฮะเพื่อความปลอดภัย ครับผมเอาเอาความปลอดภัยดีกว่า ซุปเปอร์โจ๊กคุณให้ข่าวผิดทำไมล่ะเพราะผมผมบอกตัวเลข หก คน พี่เขาบอกไม่ใช่เลย แค่ สี่ คน มุมรถเนี่ยเนี่ยสี่เหลี่ยมสมมติว่าสี่เหลี่ยมตั้ง มุมรถไอ้ตรงกลางอะตรงกลางไม่ได้ต้องเว้นระยะห่าง ค่ะ
เหมือนตั๋วหนังตั๋วภาพยนตร์อะ โรงภาพยนตร์ดังนั้นพี่นั่งคนนี้ตรงกลางไม่มีคนนั่ง ก็ได้แค่สี่มุมสี่คนเท่านั้นอันนี้ไม่รวมยืนนะแต่ยืนก็ไม่ได้เหมือนกันถ้ายืนจะไปชิดกับพี่เขาตอนนี้กลายเป็นความฮือฮาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของหาดใหญ่จังหวัดสงขลาผู้ โดยสาร อ่าค่ะ อืมใช่ฮะ
มีทั้งชอบและไม่ชอบเฮ้ยมีไม่ชอบเหรอมีทั้งชอบและไม่ชอบ

ต่ออ๋อเดินเอาออกกำลังกาย
หาดใหญ่ตอนนี้กำลังสบายเดินได้ดี

แต่ที่สำคัญถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะ
ป้ายที่กั้นเนี่ยเป็นป้ายโฆษณาซะด้วย

นี่ฮะที่ห้องส่งของเรานะครับ
โฆษณาตัวไหนที่อยากจะเข้านะฮะ
อยากจะแปะแบบสองแถวนั้น ได้เลย
เอาตรงนี้เหรอ สมมติถ้าเขาติดตรงนี้จะเห็นยังไง ไม่เป็นไร

นี่ไงนี่นะฮะงานขายต้องมา
แนะนำว่าให้ไปอยู่ฝ่ายการตลาดค่ะ
พูดถึงเรื่องของโควิดดูที่เรื่องของโควิดต่อ

เป็นคนที่ช่วงนี้ใช้คำว่าเขาเป็นพลเมืองดีนะคะ
ร้านขายก๋วยเตี๋ยวค่ะที่จังหวัดชายนาฏเขาบอกเขาขายดีมาก
แต่ขอปิดสามวันไม่ได้เจ๊งนะแต่อยากจะไปแจกนะคะ
เขาบอกว่าเขาขอทำก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
แจกให้กับบุคลากรทางการแพทย์
และคนที่ป่วยเป็นโควิดสิบเก้าหน่อยสักหนึ่งร้อยห้าสิบชุด
นี่ค่ะบอกเลยร้านหยุด สามสิบ ถึงวันที่เก้า
เปิดวันที่เก้าสิงหาคม เขาบอกปิดสามวันนะคะ สิงหาคม
เจ้าของร้านลูกจ้างทุกคนคือช่วยกันมือเป็นระวิงเลยค่ะ
ทำน้ำซุปหนึ่งร้อยห้าสิบชุดเอาไปแจกผู้ป่วยโควิด สิบ
และบุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลสนาม
ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาธค่ะ

แล้วก็เป็นการให้กำลังใจผู้ป่วยด้วย
รวมถึงให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์ที่เสียสละ
ตอนนี้ทำงานหนักมากตั้งใจทำก๋วยเตี๋ยวไปแจก
เพราะอยากให้ทุกคนได้กินของอร่อย

แม้ว่ามูลค่ามันจะไม่ได้มากมาย

แล้วก็บอกอีกว่าต้องการปิดร้านช่วงนี้

คนที่มากินซึ่งเป็นลูกค้าของเขาเนี่ย

อยากทำสิ่งดีให้กับสังคมค่ะ

ครับเมื่อกี้แจกก๋วยเตี๋ยวเนื้อใช่ไหม

บุคลากรทางการแพทย์หมอพยาบาลรถกู้ภัยนะครับ
ป้าเขาบอกว่าถ้าผ่านร้านป้านะ
แวะมาเอาข้าวหลามกับน้ำเปล่าไปดื่มด้วย

ขายข้าวหลามอยู่ริมถนนเส้นทางอำเภอจอมพระ

ในพื้นที่ตะบนท่าศิลาอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ฮะ
ที่ร้านติดป้ายสะดุดตาประกาศเขียน
บอกว่าผู้พิการกินฟรีนะครับ
ขออภัยไปเรียกคุณป้านะครับ
เห็นบอกว่าขายมานานรุ่นปู่ย่าตายาย

คุณพี่กัญญามุ่งสันเทียอายุสี่สิบสองปีฮะ

เธอเนี่ยมีอาชีพขายข้าวหลามมาหลายสิบปีแล้ว
ตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายโน่น

แต่รู้สึกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ทุกคน
อยากจะช่วยเหลืออยากจะแบ่งปันเท่าที่จะทำได้
โดยเอาข้าวหลามนะครับไปแบ่งปันให้หมอ

คุณพ่อเธอเป็นคนพิการ
เข้าใจถึงหัวอกของคนพิการนะครับ
จากข้าวหลามแล้วนะครับไม่ต้องห่วงว่ากลัวจะติดคอหรือจะติดฟัน
เธอมีน้ำดื่มแช่เย็นแจกทุกวันด้วยวันละห้าแพ็ค

แสดงว่าทำตั้งแต่โควิดรอบแรก โควิดมาทำเลย ค่ะ
คุณพี่กัญญานะครับเล่าบอกว่าบางครั้งก็เอาข้าวหลามไปบริจาคตามอบต.
จุดที่มีการกักตัวนะครับผู้ป่วยโควิดสิบเก้าแล้วก็ที่โรงพยาบาลสนาม
แทบจะทั่วจังหวัดแล้วที่ทำมาแล้วแจกตามวัดด้วย
ทุกวันนี้เธอบอกว่าทำแล้วมีความสุขเพราะคิดว่าการให้นะฮะ
การให้มันมากกว่าการได้เธอคิดแบบนี้
เธอบอกทำแบบนี้จะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ฮะ
การมาจอด แต่ว่าต้องบอกนะคะ ถ้าไม่บอกหนูจะไม่รู้ ต้องบอกด้วยว่าเป็นคนพิการและหนูจะยื่นให้ฟรีสองกระบอกกับน้ำอีกหนึ่งขวด ค่ะ แล้วรถที่ส่งรับส่งผู้ป่วย ไปโรงพยาบาลสุรินทร์มีเส้นนี้ก็มีรัตนะมีชุมพลมีท่าตูม หนูให้จอดจอดแล้วหนูจะยื่นข้าวหลามกับน้ำให้ฟรีค่ะ หน่วยกู้ชีพเหมือนกัน ค่ะ ช่วงนี้หนูจัดกิจกรรมเนาะช่วงนี้โควิด สิบเก้า ก็หนูจะ หนูจะทำข้าวหลามเยอะหน่อย
ส่วนหนึ่งหนูจะแบ่งไปไปบริจาค ไปบริจาคตามตามจุดอบต.
จุดกักตัวแล้วก็โรงพยาบาลสนาม

อ้าวกู้ภัยนะพี่กู้ภัยนะเส้นสุรินนะ
ถ้ามาจากจอมพระจะไปท่าตูมนะ
เจอร้านแจ๋วแหววแวะรับข้าวหลามกับน้ำดื่มได้
บอกกันอีกครั้งหนึ่งนี่ร้านเป็นแบบนี้ฮะ

ร้านเกี้ยวซ่าเมืองย่าชื่อร้านนะเกี๊ยวซ่าเมืองย่าคือย่าโม
เกี้ยวซ่าย่าโมฮะจัดโปรโมชั่นพิเศษคือ
ใครพิการใครไร้บ้านใครกำพาตกงานทานฟรี
ทานฟรีเลยรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์

ทอดเกี้ยวซ่าน่ากินเหลือเกินเป็นเกี้ยวซ่าแบบนิ่มอะ

มันจะมีแบบหัวไหม้ดำนิดหน่อย
นี่ยัดเนื้อหมูให้ดูเลยนะ
แล้วจากนั้นก็ห่อเป็นจีบเป็นจีบเป็นจีบเป็นจีบแล้วจากนั้นก็จับ
จับทั้งหมดเลยลงกระทะไปทอด
พอไปทอดเสร็จเอามาเรียงเรียงใส่กล่อง
เวลาเรียงใส่กล่องน่าจะใช้มือกิน

น่าจะใช้มือกินเพราะมันฟินเหลือเกิน

พอเวลาทอดปุ๊บไปเนี่ยน้ำมันมันแหมเสด็จดีเหลือเกิน

แล้วพอทอดเสร็จปุ๊บเอามาเสด็จน้ำมันทิ้งใช่ไหม

พอมาเรียงบนกล่องเนี่ยมันจะเป็นกลม
เป็นแผ่นกลมคือพอเลี้ยงแล้วเป็นกลมเรียงใส่กรอกก็ได้

พอเรียงวงกลมแล้วมันดู จุใจอะ มันดู จุใจ นี่นี่ไงนี่ไง นี่ไง

แต่หากใครไร้บ้านพิการตกงานทานฟรีฮะ

ผู้จัดการแล้วกันผู้จัดการบอกว่าจัดแบบนี้มาพักหนึ่งแล้ว
คุณหมอพยาบาลก็ทาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดราคาให้เหมือนกัน
ฟังจากพี่ปันปัณวิทย์โลหนุษย์
เป็นผู้จัดการเลี้ยวเกี้ยวซ่าเมืองย่าฮะ
โปรโมชั่นของทางร้านเราเนี่ยครับมีมาตั้งแต่ละลอกสองแล้ว
ซึ่งให้บุคลากรทางการแพทย์นะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อช่วยเหลือกัน
อยากให้พี่น้องชาวไทยได้กินอาหารกันดี
แล้วก็มีได้ประหยัดรายจ่ายของทางส่วนตัวของแต่ละคน
นะครับแล้วก็เพื่อคนที่ตกงานไร้บ้านอะไรอย่างนี้ครับอยากให้ได้กินฟรี
ย้ำอีกทีกำพาพิการตกงานไร้บ้านทานฟรี
อกหักนี่นับไหม
อกหักไม่น่านับ พิการทางใจ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเขาคิดแพงเลยนะ พิการทางใจ เออ
มีคน แอบอ้างแบบนี้เข้าไปต้องเอา ให้ได้ไม่ทันแล้ว ครับผม คือจะหาทางกินฟรีให้ได้ไหมกันเถอะ ครับ